เพราะว่ามีข่าวสักสองวันก่อนได้แล้วนะครับ
สำหรับกรณีของมิรวรรณรายวัช
เพราะว่าเหลือสัญญาประมาณหกเดือน
แต่ว่ายังไม่ได้ต่อกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ก็เลยต้องมีข่าวลือแน่นอนออกมาใน
ของการที่อาจจะมีข้อเสนอจากประเทศอื่นเข้ามา
ให้เขานั้นได้รับความสนใจ

นักเตะชาวเซอร์เบียของสโมสรชัยนาธที่เคยมาค้าแข้งในช่วงไป
ปลายการเล่นอาชีพของเขานะครับในไทยก็ดูแลทางรายวัชอยู่
ก็บอกว่าเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องจริงนะครับที่มีข่าวว่าล่าสุดเนี่ย
ทางทีมชาติเซอร์เบียอาจจะดึงรายวัชไปคุมทีม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเซอร์เบียก็มีข่าวว่า
ปลดกุญสือทั้งที่ทำผลงานชนะ สิบ เกมแพ้ไปเกมเดียวนะครับ
สิทธิ์ไปบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยแต่ว่า แน่นอน
การหาโค้ชใหม่เนี่ยไม่น่าใช่รายวัชเพราะว่ารายวัชก็บอกเองนะครับ
เป้าหมายของเขาอันดับแรกคือการเจรจากับทีมชาติไทยก่อน
แต่จริงตามมารยาทเนี่ยอีกหกเดือนถ้าเกิดว่าหลังจากนั้น
สมาคมจะไม่ต่อเนี่ยก็อาจจะมีการพูดคุยกับที่อื่นได้นะครับ
ก็เป็นเงื่อนไขตามปกติอยู่แล้วสัญญาตอนที่เปิดตัวในวันที่ห้า
พฤษภาคมนะครับในช่วงปีนี้แหละ
แล้วก็ปีหน้าก็ครบหนึ่งปีพอดีนะครับในการเซ็นสัญญากันเบื้องต้น
ดังนั้นถ้าจะพูดคุยกันก็ควรจะเกิดขึ้นก่อนอย่างน้อยสองเดือน
หรือว่าหนึ่งเดือนนั่นก็คือช้าที่สุดแล้วนะครับ
ในมุมมองของแฟนกีฬารวมถึงตัวผมเองด้วย
ถ้าคิดว่าอยากจะให้เขาทำงานต่อเพราะว่า
เขาจะได้วางแผนระยะยาวไปด้วย

แล้วก็การวางแผนเตรียมงานในการอุ่นเครื่อง

เล่นได้เลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราทำงานต่อ
เราไม่ต้องมีแผนการที่ต้องเน้นผลสกอร์

ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่สมาคมถ้าคุยเร็ว

เลยเรื่องของชิงแชมป์เอเชียอยู่ยี่สิบสามด้วย
ที่มีข่าวว่าจะให้รายวัชไปช่วยเป็นที่ปรึกษา
ถ้าเกิดคุยกันเร็วเดือนมกราคมนี้

สัญญาหมดพฤษภาเขาก็ทำงานต่อตามมารยาท
แต่ว่ากำลังใจไงกำลังใจในการทำงานมันดีกว่า
ตรงที่ว่าสบายใจแล้วพฤษภานี้คือผมได้ต่อแล้ว

เดี๋ยวผมว่าคงจะมีการคุยกันเร็วนี้นะครับ